อดีตอธิบดีอัยการภาคแปดนะคะรู้สึกปลื้มปิติค่ะที่ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสขับรถยนต์พระที่นั่ง
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินทรงไปเยี่ยมราษฎรที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
นายวรสศรีไพโรจน์อายุ แปดสิบเอ็ด ปี ประธานสถาบันในเครือข่ายสุราษฎร์เทคโนโลยี
และอดีตอธิบดีอัยการภาคแปดนำผู้สื่อข่าวชมห้องทำงานที่มีพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อปี สองพัน
นายวรสบอกว่าขณะนั้นรับราชการเป็นอัยการจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
ให้ขับรถยนต์พระที่นั่งถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
จากสนามบินไปยังวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร และเสด็จพระราชดำเนินไปเสวยพระกระยาหารที่กองทัพภาคที่สี่
ก่อนจะไปส่งเสด็จพระราชดำเนินไปขึ้นเครื่องบินพระที่นั่ง ซึ่งใช้เวลาขับรถยนต์พระที่นั่งนานกว่า ยี่สิบ นาทีค่ะ
รู้สึกปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
เพราะว่าตลอดเส้นทางในหลวงรัชกาลที่เก้าไม่ได้มีพระราชกระแสเรื่องส่วนพระองค์กับราชเลขาธิการ
มีแต่เรื่องทุกสุขของประสบกรณิกรชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยเฉพาะเรื่องของการปลูกยางพาราและระบบน้ำที่อำเภอนาบอนและอำเภอฉวางค่ะ
สำหรับรถยนต์ที่ใช้รับส่งเสด็จขณะนั้นนะคะได้ยืมรถเบนซ์ของเพื่อนแต่ได้ไปสั่งทำผ้าหุ้มเบาะใหม่
ซึ่งยังคงเก็บไว้จนถึงปัจจุบัน พร้อมบอกว่ารู้สึกปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมานานกว่าจะ สามสิบเจ็ด ปีแล้วก็ตาม